ได้วัตถุดิบที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก
งานนี้ทั้งสองสาวของเราก็มาถึงที่หมายกันแบบชิวๆเลยล่ะครับ
แต่ภารกิจที่เธอกำลังจะต้องเจอนั้น
จะสบายเหมือนเส้นทางที่มาหรือไม่

แล้วทะเลทรายสุดไกลนะคะ

โอเค เนาะเอางี้ดีกว่าค่ะ

ถามเชฟดีกว่าให้เรามาทำอะไรที่ทะเลทรายนี้

สวัสดีค่ะเชฟนี่อยู่กับน้องเอิร์ธเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ถามเชฟก่อนเลยภารกิจแรกที่ให้มาชุมชนบ้านบางเพรียงนี่คืออะไรคะ?

ที่เป็นวัตถุดิบขึ้นชื่อของชุมชนบ้านบางเพรียงแห่งนี้นะครับ
ก็คือข่าและตะไคร้นั่นเองครับ
และภารกิจนะครับที่คุณเอิร์ธจะต้องทำให้สำเร็จ
เพื่อแลกมาซึ่งตะไคร้ที่เป็นวัตถุดิบหลักชนิดแรกนะครับ
คุณเอิร์ธจะต้องทำการขุดแยกกอตะไคร้จากต้นแม่นะครับ
แล้วนำไปลงแปลงปลูก เพื่อให้ได้ต้นใหม่ทั้งหมด สี่ กอครับ

ผมจะมีเวลาให้คุณปฏิบัติภารกิจรวมกันทั้งหมดเป็นเวลา สิบแปด นาทีครับ
หากทำภารกิจนี้สำเร็จนะครับ ผมจะมอบโจทย์ภารกิจต่อไปให้กับคุณครับ โห

อาเชฟค่ะแล้วเราต้องเดินทางไปที่ไหนคะ?
กลุ่มเกษตรกรชุมชนบ้านบางเพรียงนั่นเองครับ
และเมื่อคุณไปถึงที่นั่นนะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปลูกตะไคร้
ที่จะมาให้ความรู้กับคุณในภารกิจนี้รออยู่แล้วครับ

สวัสดีค่ะ แม่จ๋าหันหน้าสวยๆมาดูหน่อย สวัสดีค่ะ
แม่บุญเรือน ถูกต้องไหมคะ ค่ะ ใช่ใช่
แม่ค่ะก่อนอื่นเนี่ยคุยกันก่อนนะวันนี้คือน้องเอิร์ทเนี่ยเขาต้องมาทำภารกิจ
ก่อนอื่นถามก่อนตะไคร้นี่ปกติเขาจะมีหลายสายพันธุ์เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นไหมคะ
มีค่ะ มีสองสายพันธุ์ พันธุ์โบราณของเราก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็เนื้อนิ่ม
หอมแล้วอะ ตอนนี้ จริงๆได้กลิ่นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว
ก็จะมีอีกพันหนึ่งคือเขาเรียกพันธุ์เกษตร
ต้นแข็งต้นใหญ่แล้วก็ทำให้หนักกิโล
รู้ยังว่าสิ่งนี้คืออะไรตัวช่วยของเราก็คือเขาขุดหลุมไว้ให้แล้ว
เยี่ยมยอด อะเอางี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปประจำที่แล้วก็เริ่มภารกิจกันค่ะ

นี่ค่ะดู ใช้ความชำนาญอยู่นะเนี่ย
มาถึงเนี่ยมันจะมีรากมีมีต้นแห้งเราก็เอาออกก็ได้ค่ะต้นแห้งออกหน่อยค่ะ

น้องเอิร์ธค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วบอกพี่เลยนะ พี่จะเริ่มจับเวลานะคะ

หนึ่งสองสาม หนูกลัวเวลาหมดมากเลยเนี่ย อันนี้เลยกอใหญ่เลย ใช่ไหม แทงลงไปแยกกอมันไป ก่อน เอาเลย ค่ะ ค่ะแทงลงไปเลย ค่ะ ค่ะใช่ น้องเอิร์ธค่ะมันมีกติกาเพิ่มเข้ามาถ้าเกิดว่าขุดแล้วมันเสียหายไปโดนรากพี่ปรับลดเวลาลงต้นละสามสิบวินะ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้ว ไม่มีปัญหาเลยค่ะ หนูขอส
น้องเอิ้นค่ะนนี่เราได้สองลุมแล้วนะคะประมานหกอันอันนี้อันที่เจ็ดอ่ะ
ยังดีอยู่นะ มันก็ง่ายๆนะ โอเคออกมาแล้ว นี่เราได้มาอีก กี่ต้นแล้วคะ
น้องเอิร์ทอย่าลืมนะคะว่า สอง ภารกิจของเรามีเวลาทั้งหมด สิบแปด นาทีเท่านั้นนะ

ตอนนี้นะคะเกือบหกนาทีแล้วนะคะ
เอามีดมาคุ้ยๆดินหน่อยนึงแล้วก็เอานี่ใส่หลุมแล้วก็ปิด

เอาหญ้าวางได้ไม่เป็นไรนั่นแหละเสร็จแล้วค่ะ

อืมอืมไปเลยนุ่น อ้าวแปดนาทีแล้ว กี่
ต้นแล้วคะกี่หลุมแล้ว หลุมสุดท้ายแล้วสี่หลุมแล้วค่ะ เย้
จริงเปล่าเสร็จยังเสร็จยังแล้ว เย้ หยุดเวลา
เฮ้ ทำไปทั้งหมด แปด นาที สามสิบ วิ
นี่ไหนดูซิแม่จ๋าที่ทำเมื่อสักครู่นี้มีอะไรเสียหายบ้างหรือเปล่า?

แล้วงี้ถือว่าผ่านไหมคะสี่หลุม

สำเร็จ

แต่ว่าอันต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำอะไร

น้องเอิร์ธนะคะเขาทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
ด้วยเวลา แปด นาที สามสิบ วิเท่านั้นเอง

มาถึงเวลารับโจทย์ต่อไปได้เลยครับ

คุณเอิร์ธจะต้องทำการขุดหาหัวข่าอ่อนครับ
แล้วนำไปตัดแต่งให้เรียบร้อย

เชฟที่นี่เหมือนกันหรือเปล่าคะ
กลุ่มเกษตรกรชุมชนบ้านบางเพลียงนั่นเองครับ
โอเค แล้วถ้าเกิดว่าทำไม่สำเร็จล่ะคะเชฟ
แต่หากทำไม่สำเร็จคุณจะได้ขมิ้นครับ

โอเคเชฟค่ะขอบคุณมากค่ะ

แม่โซนข่าอยู่ตรงไหนคะแม่

ไปค่ะแม่ไปไป

น้องเอิร์ธแต่ว่าอย่าลืมเมื่อเช้านี้เรามีตัวช่วยนะ
ปกติเนี่ยขุดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้เอาทั้งใบเอาทั้งต้น

ตัวช่วยของเราก็คือให้แม่เนี่ยช่วยตัดแต่ง ต้น

เวลาเดินแล้วนะคะ จากภารกิจแรกนะคะ

ตอนนี้เริ่มแล้วสำหรับภารกิจที่สองนะคะ

เฮ้ยเอิร์ธสู้ เร็ว ใกล้ แล้ว ดัน นั่นเอาดันคะแนน เข้าไป ดันคะแนน เข้าไป เอาคืน

แม่จ๋านี่กอแรกถือว่าน่าจะได้ประมาณแบบถึงโลไหมอะ
วนะเร่งมือหน่อยนะ คะ ทิ้ง ไปเลยอ๋อ

โอเค เสร็จแล้ว
สังเกตว่าถ้าเราเห็นสีชมพูแสดงว่ามันอ่อน
มันก็จะมีหน่อที่แบบว่าเป็นแฉกถูกไหมคะ

อุ้ยอันนี้

ไปแล้วนะพี่แก่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เท่าไหร่แล้วเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวมาเถอะน้องไม่อยาก
เวลายังไม่ได้หยุด เฮ้ย อันนี้มัน สามกิโลครึ่ง แม่ จ๋าตะกร้านี้เท่าไหร่ สาม กิโลครึ่งแต่ ว่า
ค่หนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโลยังเหลืออีกครึ่งกิ

ยังไม่ได้หยุดเลย มี กล้องยัง เร็วค่ะ ทำมานะ นั่นแหละโอ้เก่งแล้วนี่

ลอง ลองไม่ เอาไว้รองไว้ข้างหลังเหรอคะ

ยังไง น้องขึ้นง่ายมากนั่น ไงเสร็จ แล้ว นั่นเขย่าดินเขย่าดินก็ออกดินออกมาแล้วนั่นแหละ อะหนูแถม ให้ นั่น เอาลากออกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอเคเร็วสิบเจ็ดนาทีสิบห้าวิแล้วค่ะเร็วค่ะ มาค่ะ น้องเอิญมา
สำเร็จแล้ว ให้แม่เช็คดูอีกรอบการตัดแต่งเขย่าดิน
โอเค งั้นเอาเป็นว่าน้องทำภารกิจสำเร็จจริง ๆ ทั้งสองภาร

น้องจะต้องเอาวัตถุดิบเหล่านี้ไปหาเชฟกัน

ค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ

ถึงแม้จะเป็นการวางกีต้ามาจับจอบจับเสียมเป็นครั้งแรก
แต่คุณเอิร์ธของเราก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมทีเดียวเลยล่ะครับ
จนทำให้เธอสามารถนำวัตถุดิบทั้งสองชนิดมาให้เชฟอาร์ตได้ในที่สุด
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยสาวสวยคนนี้กันต่อห้ามพลาดครับ